มาดูโครงการดีโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิรุ่นที่สาม
ก็เปิดรับสมัครกุลบุตรทั่วประเทศร่วมบุญใหญ่บรรพชาสมเนร
ถวายพระราชกุศลแด่บูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์
ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับที่สถานที่ตรัสรู้ที่พุทธคยาประเทศอินเดียครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับเยาวชนไทยกับการบรรพชาสมเนร
พุทธคยาประเทศอินเดียและยังได้ศึกษาพระธรรมจากสังเวชนียสถาน
ที่สำคัญของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยสี่แห่ง
แก่สถานที่ประสูจน์ตรัสรู้สถานที่แสดงปฐมเทศนาและปรินิพาน
โครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิครั้งที่๓
โดยเปิดรับสมัครเยาวชนชายอายุ เก้าถึงสิบห้า ปีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
โดยพระพรมสิทธิกรรมการมหาเทระสมาคมและเจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
บอกว่าโครงการนี้จะนำเยาวชนไปบรรพชาเป็นสามเณร
เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจให้มีคุณธรรมและมีคุณค่าเกื้อกูลต่อตนเองครอบครัวและสังคม
เพราะเด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนต้นกล้าของแผ่นดินและเป็นอนาคตของชาติครับ
จากรุ่นที่ผ่านๆมา ถือว่าได้รับความสำเร็จสูงมาก
จากเยาวชนของเราที่ได้ไป
เห็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา
ที่พุทธเจ้าท่านทรงบำเพ็ญบารมีต่างๆไว้
โดยการนำเยาวชนไปบรรพชาสามเณรที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพ
สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดีย
จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่นะครับจนเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิต
รวมทั้งการได้จาบริกแสวงบุญยังสี่สังเวชนียสถาน
ทำให้ได้ศึกษาจากสถานที่จริงในพระพุทธศาสนา

เพื่อประเทศชาติสืบสารพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ